รถเมย์สายแปดใครเคยขึ้นบ้าง

นี่เดี๋ยวต้องหาทางรีบไปขึ้นกันอีกสักรอบนะฮะ

จะกลายเป็นแค่ตำนานเป็นประวัติศาสตร์จริงแล้วนะครับ
คือมันมีตำนานความซิ่งของเขาอะเนาะ
จากนี้ไปเราจะไม่มีเขาแล้ว
บางคนอาจจะบอกว่าเออก็ใช่ในแง่ของความซิ่งไม่มีก็ดี
แต่ในแง่ของคนทำมาหากินที่เขาต้องใช้ชีวิตอยู่กับการทำงานกับสายแปด
คนขับเอ้ยกระเป๋ารถเมย์เอ้ยที่เขาทำงานกันมานานนะเนาะพี่อุ๋ย

รถเมษายแปดแฮปปี้แลนด์สะพานพุทธครับท่านผู้ชมครับ
คือทางขอสมกกับกรมการขนส่งทางบกเนี่ย
เขามีแผนปฏิรูปเรื่องของรถโดยสารในกรุงเทพ
แน่นอนว่าของขอสมกก็มีรถร่วมก็มี

ทีนี้พอจะต้องไปต่อเนี่ย
เขาต้องให้เอาเรื่องของคุณสมบัติเนี่ยมาพิจารณาก่อน
แต่สายแปดไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาตามคุณสมบัติที่เขาระบุเอาไว้นะ
แล้วมันมีเรื่องร้องเรียนเข้ามาเยอะมาก
ขับรถช่องขวาไม่หยุดรับส่งผู้โดยสารตามป้าย
ขับรถเร็วขับรถประมาท
นี่นะฮะเป็นคงเป็นข่าวก็หลายครั้ง
กลายเป็นว่าเอาเป็นว่าเขาไม่ผ่านคุณสมบัติกันแล้วกัน ค่ะ
ไม่ได้รับการอนุญาตให้เดินรถต่อ
ด้วยรถสีแบบนี้แบบนี้อย่างนี้แล้ว
ก็แน่นอนว่าเขาก็ต้องยอมรับสภาพคือตกงาน
แต่ด้วยภาระทางครอบครัวต้องส่งเสียลูกเรียนอีก
นี่ยังคิดอยู่เลยว่าจะทำยังไงให้มีงานทำต่อ

อืมจะทำยังไงล่ะเราต้องตามสภาพเราต้องต้องต้องยอมรับสภาพให้ได้ อืม
แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากมายก็ต้องทำใจ ก็กลับบ้าน พื้นฐานเราทำไร่ทำนาอยู่แล้ว อืมพื้นฐานเราเราก็ต้องกลับบ้านทำไร่ทำนาแค่นั้นแหละ อ่า
ส่วนผู้ที่เป็นผู้โดยสารนะครับผู้ที่นั่งรถเมย์สายแปด
อย่างคุณพี่ท่านนี้บอกถ้าสายแปดเลิกกิจการจริงก็อาจจะลำบากขึ้น หรือถ้าเขามีรถเมล์สายใหม่ขึ้น
มาแทนเนี่ยแล้วเป็นรูปแบบใหม่อย่างเช่นเห็นบอกจะเป็นรถไฟฟ้าอะไรพวกนี้ติดแอร์อะไรพวกนี้

เขาด้วย มันเยอะเนาะเพราะพี่ก็เห็นอยู่ ครับ

สิบสิบคันเลยอย่างเงี้ย มันเยอะ มันเยอะมาก ครับนอกจากผู้บริโภคแล้วคนขับรถพนักงานเราก็ ใช่สงสารเขาด้วยค่ะ จริงๆ มันก็ มันก็มีผล

หนึ่งแหละครับใช่เพราะว่า
ส่วนผู้จัดการฝ่ายการเดินรถของสายแปดนะครับ
บอกว่าขั้นตอนต่างก็น่าจะสักอีกไม่เกินสามเดือน

แต่ความจริงสายแปดเนี่ยผู้จัดการเขาบอกว่า
เขาขัดทุนมาตั้งแต่ช่วงโควิดระบาดนะ
ตอนนี้ขาดทุนอยู่เกือบยี่สิบล้าน ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดเลิกกิจการไป

เพราะว่าโดยสภาพอะ มันไม่ใช่รถรุ่นใหม่ไง อ่าส่วนมาก
ถ้าเป็นรถร่วมเขาจะเอารถเก่ามาแล้วก็มาปรับปรุงเป็นรถเมย์ใช่ไหมแล้วมาวิ่งต่อ
ซึ่งรถรุ่นใหม่ที่ขอสมกรหรือว่ากรมการขนส่งทางบกเขาจะมาวิ่งเนี่ย
มันจะไม่ใช่รถเก่าอย่างนี้แหละ อาจจะต้องชำแหละชิ้นส่วนขายเลย ค่ะ
ขณะเดียวกันก็มีพนักงานสองร้อยกว่าชีวิตที่ยังต้องดูแล
ซึ่งยังไม่รู้จะทำยังไงต่อที่สำคัญเขาฝากบอกไปยังกรมการขนส่งทางบกหน่อยว่า
ที่เขาไม่ผ่านคุณสมบัติเนี่ยไม่ผ่านเกณฑ์การเดินรถ
ตามรูปแบบแผนปฏิรูปรถโดยสารของขสมกและกรมการขนส่งทางบกเนี่ย
เขาอยากรู้ว่าหลักเกณฑ์เป็นยังไงคะแนนตรงไหนที่เขาไม่ผ่านอะไรยังไง
ฉันได้ทำหนังสือทวงถาม เอ่อเรื่องว่าเอ่อทวงถาม ทำไมถึงไม่ดิฉันถึงไม่
ไม่สามารถได้รับใบอนุญาตให้ชี้แจง บอกอย่างโปร่งใสมา
ศาลปกครองภายใน เก้าสิบ วันแค่นี้ค่ะ
อ่าเขาอาจจะหาทางฟ้องอะไรประมาณอย่างนั้น

เกี่ยวกับเรื่องของการไม่ผ่านคุณสมบัติ
เชื่อไหมฮะรถเมย์สายแปดนี่
อายุถ้าเป็นคนก็เก้าสิบกว่าปี
นะฮะ โอ้โหนานขนาดนั้นเลยเนาะ

วิ่งวันแรกเนี่ยหนึ่งตุลาคม
สี่เจ็ดห้า อืม
นี่ฮะปัจจุบันนี้มีอยู่ห้าสิบเอ็ดคันนะฮะเขาจะมีกลุ่ม
ษัทที่เป็นกลุ่มของเขาอยู่สามบริษัทที่ทำร่วมกันนะครับเส้นทางวิ่งก็อย่างที่ทราบ
แฮปปี้แลนด์สะพานพุทธก็ผ่านหลายจุดอะ

มิ้วเคยขึ้นเส้นลาดพร้าวโชคชัยสี่อะไร

ไปแดนเนรมิตก็ก็ลงใกล้ๆ

แต่พี่ก็ไปหัวเราะเขาก็แบบพี่ก็ทัน
พี่อุ๋ยยิ่งกว่าอีกค่ะ

สองขีดสามสิบแปดแต่ผมเชื่อว่าอาจจะเป็นเส้นทางเดียวกันนั่นแหละคงไม่มีคงไม่มีขาดตอนเรื่องเส้นทางอะแหละ
แต่จะราคงราคาอะไรยังไงก็ว่ากันอีกทีนึง

ตั้งแต่ปีห้าแปดใช่ไหมชนต่อหม้อสถานีรถไฟฟ้าอารีก็มีเจ็บไปสามคน
ตอนนั้นรถยนต์เสียหายอีกสามคัน
ปีหกหนึ่งชนจักรยานยนต์รับจ้างเสียชีวิต
กรกฎาหกสี่สิงหา
เท่าที่จำข่าวกันได้นะ อะ อืม
แจ้งเพื่อทราบฮะเช้ารถเมย์สายแปดที่ใช้บริการกันอยู่